เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของแผนการช่วยเหลือต่าง
ตอนนี้ก็หลากหลายหน่วยงาน
แล้วก็วิธีการหลักก็ยังคงเป็นไปตามแผนเดิม
หลักคือภาคพื้นอากาศภาคพื้นดินแล้วก็ในน้ำ
พื้นอากาศก็คือโดรนกับเฮลิคอปเตอร์
ก็ยังคงบินเพื่อที่จะสแกนปล่องแล้วก็โพรงต่าง
ไปดูซิว่ามันมีจุดไหนที่สามารถเชื่อมต่อในถ้ำได้
ภาคพื้นดินก็คือตำรวจแล้วก็นักวิชาการ
แล้วก็หลากหลายหน่วยงานก็แบ่งงานกันทำ
ทางซ้ายจะเป็นนักวิชาการ
ไปดูสิว่ามันมีปล่องมีโพรงไหม
ทางขวาก็ไปดูซิตำรวจ
ไปดูว่ามันมีหรือเปล่าดอยผาหมีเนี่ยนะคะ
ส่วนในน้ำแน่นอนนะคะเรื่องของการสูบน้ำเนี่ย
อันนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะให้หน่วยซิลไปถึงจุดเป้าหมายให้เร็วที่สุด
นั่นก็คือฝั่งหาดพัทยาหรือพัทยาบีช
จากหน่วยซิลยังมีนักดำน้ำอื่น
ทีมอื่นมาช่วยจากต่างชาติด้วย
มาร่วมปฏิบัติการค้นหาด้วยกันนี่นะคะ
การที่จะให้หน่วยซิลแล้วก็นักดำน้ำ
เฉพาะจากอังกฤษที่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะ

นั่นก็คือต้องเอาน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
ทีนี้เรื่องของการเอาน้ำออกจากถ้ำเนี่ย
ทำควบคู่กันสองทางหลัก
ทางแรกก็คือใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกมา
อีกทางหนึ่งก็คือเจาะน้ำบาดานหน้าถ้ำ
เอาน้ำเอาตาน้ำมันออกมา
เนี่ยคุณผู้ชมระดับน้ำภายในถ้ำก็เลย
เมื่อวานนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องประมาณหกนิ้ว
และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานฝนตกลงมาเติมน้อยลงด้วยนะ
ก็เลยทำให้การระบายน้ำค่อนข้างเป็นไปได้ดีค่ะ
มีการระดมเครื่องสูบน้ำมาเพิ่มอีกสี่สิบตัว
เพื่อติดตั้งภายในถ้ำแล้วก็การสูบน้ำบริเวณหนองน้ำพลุ
อันนี้เป็นการพร่องน้ำออกจากถ้ำ
มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดเล็ก
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ก็คือเครื่องสูบน้ำพญานาค
ที่นำมาจากจังหวัดนครปฐมส่วนอีกวิธีอย่างที่ดิฉันบอกไป
ก็คือการเจาะน้ำบาดานอันนี้ไปเจาะบริเวณปากเข้าทางถ้ำ
ทั้งสองจุดยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
โดยสามารถขุดเจาะลงไปได้ลึกสักประมาณ สี่สิบ เมตร
แต่เป้าหมายคือ หนึ่ง กิโลเมตร ก็คือประมาณ หนึ่งพัน เมตร

ปฏิบัติการระบายน้ำทั้งหมดนี้ทำให้ทีมการค้นหาภายในถ้ำ
ก็คือหน่วยซิลแล้วก็หน่วยช่วยเหลือจากต่างชาติเนี่ย
ไปไกลกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เมื่อวานหน่วยซิลสามารถไปไกลได้ถึงโถงสามแล้วนะ
อีกนิดเดียวก็จะถึงน้องที่คาดว่าน้องจะอยู่แล้ว

ตั้งฐานที่โถงสามก็คือฐานบัญชาการส่วนหน้า
เพื่อวางเชือกนำทางเข้าสู่บริเวณสามแยก
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเดินเท้าต่อ
ไปที่จุดที่เรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าหาดพัทยาบีช
ส่วนอีกหนึ่งปฏิบัติการที่ไม่ล้มเลิกความพยายามก็คือเรื่อง
การโรยตัวสำรวจปล่องเหนือถ้ำทางฝั่งพัทยาบีชนะคะ

โดยปล่องที่ดูมีความหวังมากที่สุด
นำโดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาค่ะ

แล้วก็หน่วยกู้ภัยแบ่งชุดปฏิบัติการ

เพื่อจะได้ปฏิบัติการโรยตัวสำรวจปล่องที่สี่

ลึกลงไปในลักษณะของรูปตัวแอล
โดยโรยตัวลงตามปล่องลึกประมาณสี่สิบ

ก็จะเจอโถงที่มีความกว้างประมาณ

ก็จะเป็นการสำรวจธรณีฟิสิกส์

โดยทีมแรกเป็นนักวิชาการ

สถาบันมาร่วมดำเนินการ

ตรวจสอบผนังถ้ำแล้วก็บริเวณ
ใกล้กับพัทยาบีชอย่างเช่นโรน
ค่ะทีนี้พอได้ผลของการสแกนแล้ว

จึงจะสามารถกำหนดพิกัดผนังถ้ำ
ที่จะเจาะตรงไหนมีความหนาเท่าไหร่

แล้วหลังจากนั้นถึงจะเคลื่อนย้ายเครื่องเจาะ
ซึ่งมีน้ำหนักเป็นตัน
นะมันไม่ใช่เบาแล้วเครื่องมันก็ใหญ่มากเนี่ยนะ
ไปยังจุดที่กำหนดเพื่อที่จะดำเนินการเจาะเพิ่มทางเข้าถ้ำต่อไปค่ะ
ส่วนรูปแบบการเจาะหลักเลยก็คือ
จะมีการเจาะสองแนวคือแนวดิ่งกับแนวราบ
แต่อีกอย่างต้องประเมินด้วยนะ
ลักษณะทางกายภาพของถ้ำความหนาอะไรเท่าไหร่
ซึ่งถ้ำเป็นหินปูนกล่อนได้ง่าย
อีกแนวหนึ่งความเป็นไปได้ก็จะอาจจะมีเจาะแนวเฉียงด้วยนะ
แต่ว่าเอาล่ะหลักตอนนี้มีการสำรวจเรื่องของแนวดิ่งแนวราบก่อน
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเจาะแนวไหนก็ตาม
ต้องรอผลการสแกนมาประเมินอีกครั้ง
หาจุดที่จะตั้งเครื่องมือเจาะหินได้สะดวก
เพราะว่าเครื่องน้ำหนักเยอะประมาณ สองถึงห้า ตัน
คือถ้าเกิดว่าเอามาวางได้แล้วเจาะได้ไหม
คือต้องประเมินเป็นนาทีต่อนาทีด้วย
แต่จุดที่จะเจาะจะเจาะใกล้กับหาดพัทยาให้มากที่สุด
เบื้องต้นคาดว่ารัศมีความกว้างของรูที่จะเจาะเนี่ยสักประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว
จากนั้นหลังจากที่เจาะเสร็จแล้วจะใช้กล้องส่องสว่าง
หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกภาพสอดเข้าไปภายในถ้ำ
เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป
อีกทีมค่ะคุณผู้ชมกรมทรัพยากรธรณี
ก็จะมีการสำรวจผนังบริเวณปลายถ้ำ
ปลายถ้ำก็คือเหนือหาดพัทยา
ซึ่งก็ยังตอนนี้อยู่ระหว่างใช้เครื่องสแกนหาพิกัดเช่นเดียวกัน
โดยการขุดเจาะนี้จะเจาะเพื่อใช้ในการส่งสัญญาณ
แล้วก็หย่อนอาหารลงไปภายในถ้ำนั่นเอง
เอาล่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการรอ